สาวสาวสองคนนี้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีความสามารถมากในวงการบันเทิง
ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมค่ะลูลูลาล่าจำได้ไหม
ท่าเต้นยอดฮิตของเขาคือ ฮิตมากเลย ต้องลุกเต้นโชว์มา
ไม่เป็นไรเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจำได้แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่างานจะเข้าแล้ว
เพราะว่ามีชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมสองสาวดูไม่ค่อยจะมีผลงานเพลงใหม่ออกมาเลย
ก็เลยส่งผลให้งานคอนเสิร์ตต่างเนี่ยลดหายแล้วก็น้อยลงไปด้วยหรือเปล่านะคะ
แม้ว่าจะมีผลงานการแสดงอยู่บ้างแต่ก็ดูไม่ฟูฟ่าเหมือนช่วงที่ผ่านมา
แบบนี้เนี่ยจะเข้าประโยคที่ว่างานหดเงินหายหรือเปล่าหยิบจับทำธุรกิจอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ก็เลยไปกระตุกต่อมขาเผือกเขาทำงานกันเขาบอกเมาส์มอยกันไปต่างนานาว่า
ทั้งคู่กำลังจะถูกยึดบ้านยึดรถเพราะว่าไม่มีเงินผ่อน
จริงหรือเปล่าต้องไปฟังจากปากของลูลูลาล่ากันเองค่ะ
พูดถึงเศรษฐกิจคอนเสิร์ตมันก็อาจจะน้อยกว่า
อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่เรานะที่น้อยเพราะเราก็เช็คกัน
กันก็นั่งบนถ้าพูดถึงอะไร
ได้กระทบเยอะ ถือว่าเยอะเยอะพอสมควรก็แบบเออ สมมติเดือนหนึ่งสมมติแบบสมมติเดือนหนึ่งได้สักแบบสมมตินะสองหมื่นแล้วมันลดลงขนาดไหนสมมติ ก็ถือว่าก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันค่ะ ไม่ได้กระทบถึงขั้นว่าแบบ บ้านหายรถหาย มันอาจจะมีแบบบ้างเล็กน้อย
อย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ ใช่อะไรนะคะ ครับผม อายุครรภ์ได้เท่าไหร่แล้ว ห้าสัปดาห์ครับผม ไม่ไม่ไม่ค่ะ ตอนนี้ทำปลาร้าเราอาจจะทำกันเบา
เบาเบาคืออะไรคือหนึ่งตัวตัว
ล่าเพิ่งได้ร่วมทำกับลูก
ก่อนหน้านี้ของตัวเองค่ะถือว่าเจ๊งเยอะอยู่แล้วกับลูกถือว่า

แต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ตัวอันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะเชื่อใจเรานะเพราะเราเจ๊งมาเยอะ ไม่เคยเชื่อใจมันเลย แต่อันนี้คือเราค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป เราอย่าลงทุนเยอะไปเลย ถ้าเผื่อ วันหนึ่งเราเจ็บตัวมาใครได้ยิน ท่อนแรปของพี่หมื่นนะฮะ
ไม่รู้ว่าใครจะช่วยเราเพราะว่าเรามีกันแค่แค่สองคนฝากไปด้วยนะคะปลาร้าลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์นะคะ ลูล่า
ปลาร้าแซ่บเวอร์นะคะก็เป็นธุรกิจที่ทั้งคู่เนี่ย

ก็เลยลองจับธุรกิจดูนะ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบงานหดเงินหาอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาหรอก
เพราะว่ามันเป็นช่วงเศรษฐกิจด้วยใช่ไหม
จริงแล้วคนในวงการบันเทิงเขาเข้าใจกันดีว่ามันเป็นวัฒจักรอยู่แล้ว

งานในวงการบันเทิงมันค่อนข้างที่จะสั้น
หลายคนก็เลยผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจบ้าง
บางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จ
แต่ก็ดีกว่าไม่ลองทำอะไรเลยนะคุณนะ